คุณลูกหมาอยู่ในรายงานโปรดติดตามตอนต่อไป
วยจังเลยอะ จับเดี่ยวโอ้ยสวยมากเลยนะ เนาะเหมือนแม่ ไอ้นะให้ ให้เราไหมอะ
เอาได้เลย ใหญ่เลย

ความรักเหรอไปให้ใครอะ ไม่ฉันชอบชอบต้น

ก็ขอต้อนรับบรรยากาศด้วยความหอมแม่แต่ไหมในสตูเราหอมมากนะตอนนี้
อะลูก แม่เรามีความรักทุกวินาทีเราให้ทุกคนได้
แค่ในห้องสตูไม่พอหรอกความรักของแม่ที่มีเยอะแยะ

อันนี้ต้องดูว่ามันจากไหนอยากให้คุณผู้ชมทุกคนช่วยกันซื้อ

เห็นว่านำว่าเข้าจากญี่ปุ่นนี่นะแม่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนี่นะ
แล้วญี่ปุ่นร้อนหนาวแล้วมาปลูกเมืองไทยร้อนได้เหรอเธอ
ได้ไหมเขามีส่วนที่เสมิงหนูไปดูมาแล้ว
เอาแล้วเสมอมันก็อากาศเย็นแล้วกรุงเทพเหรอเธอ
ตอนนี้เขามีร้านที่กรุงเทพด้วยแล้วเราสามารถสั่งซื้อได้หาซื้อได้
เดี๋ยวเชิญครูอ้วนเดินชมดอกไม้สักหนึ่งรอบก่อนนะคะ
อ้วนดูสิสวยเนอะ มันสดชื่นอะ วาเลน
เห็นต้นไม้แล้วเราเป็นบ้ากันเหรอ จริงอันนี้แปลกสุดสีชมพูเนี่ย
อะครูต้องเดินหนึ่งรอบก่อน สีชมพูสีแดง เราเป็นคนชอบสีม่วง
รถติดใช่ไหมนี่แก้ รถติดใช่ไหม มากสวัสดีค่ะคุณค่ะ

อุ้ยมีกลิ่นด้วยอะ

แต่สามารถหาซื้อได้เดี๋ยวเราจะบอกในเบรกต่อไปคุณแม่

ถ้าไปให้คุณยายนะคุณยายจะต้องชื่นใจ
จริง ค่ะ สวัสดีแล้วค่ะสวัสดีค่ะค่ะ คุณสวัสดีค่ะ น้องสวยจังเลยอะ
เอาละกลับมากันก่อนอย่างแรก
วันนี้ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับอดีตพลทหารกราดยิงรถบัส

สุดท้ายก็เลยต้องยิงแก๊สน้ำตาเข้าไป

แต่ว่าสภาพก็คือตายแล้วก็คือใช้ปืนยิงตัวตาย

เพราะบรรยากาศสตูเรามันสวยงามมาก แต่เรื่องนี้คือมันหดหู่มากจริง
เป็นเหตุการณ์กราดยิงอีกรอบหนึ่งนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นในรถบัสสายภูเก็ตพัทธลุงค่ะ
คือรถเนี่ยกำลังแล่นผ่านบริเวณโค้งควนดินแดงที่ตะมนตรัศดาอำเภอเมือง
มีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้สองรายอันนี้ไม่นับคนร้ายนะคะ
เพราะคนร้ายตาย ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพร้อมกับ
นายนรงวุ่นซิลนำญาติของคนร้ายอะค่ะ
เข้าพูดคุยอันนี้คือเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เกาะเหตุ
ตอนแรกสุดเลยคนร้ายยังไม่ได้ตาย
แต่หลังจากเขากราดยิงบนรถบัสเสร็จแล้วเขาก็ซ่อนตัวอยู่ด้านหลัง
ตำรวจก็ลงพื้นที่เข้าควบคุมสถานการณ์พยายามจะเกลี้ยกล่อม
อย่างที่บอกว่าตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมทุกทางแล้ว
เอาญาติคนร้ายมาช่วยเกลี้ยกล่อมมาพูดคุย
เพื่อที่จะให้ลงมามอบตัวที่รถบัส
คุยอยู่ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นผล
เลยต้องให้ชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะ
ยิงแก๊สน้ำตาตามยุทธวิธีเข้าไปในรถ

อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นจังหวะที่
เจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปเขาคงรู้แล้วล่ะ

ก็เลยตัดสินใจยิงตัวตายอยู่ที่ท้ายรถ

เดินขึ้นรถมาตามปกติเหมือนผู้โดยสารทั่วไปเลย

ตรงจุดโค้งควนดินแดงเนี่ยนะคะ
อยู่คนร้ายก็ลุกขึ้นจากเบาะที่นั่ง
แล้วก็ชักปืนออกมายิงสองนัดโดยไม่พูดอะไรเลย
ทั้งสองนัดเนี่ยคนร้ายยิงไปด้านหน้ารถ

เรื่องต้นการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุและปมการก่อเหตุเนี่ย

เพราะว่าอยู่ในระหว่างการรักษาสภาพจิต

จากได้คุยกับญาติของคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่า

ก่อนเกิดเหตุบอกกับยายบอกว่า

แล้วก็หายออกจากบ้านไปเลย

ซึ่งบนรถบัสเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนลูกซอง

เสียชีวิตไปแล้วมันก็เลยคาอยู่ตรงนั้น
ว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
และเขาก็ไม่ได้ติดใจในการทำหน้าที่ของเจ้า

คนในครอบครัวเขาทำอะไรลงไปบ้าง
ก็เลยไม่ติดใจสาเหตุที่คนร้ายตัดสินใจยิงตัวตายบนรถ
เรื่องนี้ก็จบไปโดยที่ผู้เสียชีวิตนะตอนนี้มีคนเดียวก็คือคนร้าย
ส่วนคนที่โดยสารอยู่ในรถเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ
ผู้หญิงกับผู้ชายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

แต่มันก็ทำให้สังคมดูหวั่นไหวเนอ
พี่แต่ก็คืออันนี้เท่าที่เขาสัมภาษณ์กันมาคือ

ความจริงแล้วเนี่ยผู้ป่วยเหล่านี้จะต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง

แต่อันนี้โอเคละเขาออกมา

เบื้องต้นนะคะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้สืบแบบเจาะ

เมืองนอกอะค่ะมีเยอะมาก

แล้วมันมีแผลทางจิตใจใช่ไหมจากการรบจากอะไร

เอ่อ พี ที ดี ใช่ไหม Post Trauma

คือเหมือนกับว่าพอกลับมาเขาต้องเข้าบำบัดกัน
หลายคนที่บำบัดแล้วหาย
แต่มีอีกหลายคนมากที่บำบัดแล้ว

เหมือนหายแล้วพอออกมาใช้ชีวิตกับครอบครัวตามปกติ
ไปไปยิงเพื่อนตายบ้างไปยิงคนอื่นตายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จากแบบอยู่มันมันผุบขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยมันเมืองนอกมีเหตุการณ์นี้เยอะ
เพราะว่าเขาส่งทหารออกไปลบไงถูกป่ะคะ
แต่บ้านเราอะมันมันไม่ได้ส่งออกไปรบนะ

ที่แบบไปอยู่ตามซีโรงซีเรียกับอเมริกา
แต่ประเทศไทยเราไม่ค่อยมีมีแต่โอเคประจำแนวชายแดนเนี่ยมี
เออก็เลยไม่แน่ใจว่าคือเดี๋ยวนี้
มิ้นอ่านข่าวอะเจอเคสที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชเยอะมาก
แต่ส่วนใหญ่อะอ้างอิงมาจากที่เมื่อก่อนติดยาหรือว่าเสพยาก็เลยทำให้เหมือนสมองมัน
มันพังแล้วมันหลอนแล้วก็เลยกลายมาเป็นผู้ป่วยจิตเวทอย่างนี้ค่ะ
ง่ายมันก็กลับมาที่คำว่าผู้ป่วยมีตลอดทุกยุคทุกสมัยมีตลอด
แต่ยุคนี้เราขอแถมคำว่าปืนมันหาง่ายเนอะ

แค่นั้นเองปืนหาง่ายจริง
แม้กระทั่งเรากำลังบอกว่าถ้าสมมุติหาไม่เจอ ลองเข้าไปดูในออนไลน์ก็เจอแล้ว
ในเฟซบุ๊กก็ล่าสุดไม่นานข่าวเด็กสิบสามสิบสี่ยิงกันอะพี่มด

เออซื้อจากเฟซบุ๊กเก้าพันบาทบ้างเก้าร้อยบาทบ้างคือโอ้โห

หลักร้อยครูอ้วน ก็เด็กตายแล้ว
เด็กมหนึ่งมสอง มสามอะ

คุณคิดดูสมัยเราเราอาจจะโตมากับยุคที่แบบว่าปืนรู้สึกปืนหายากเหลือเกิน

ต้องห้ามแต่ปรากฏว่าวันนี้คุณคิดดูว่า
เด็กเขาบอกว่าปืนเขาก็ซื้อมาจากออนไลน์นี่แหละ

เราสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เราเล่าข่าวซะส่วนใหญ่คือไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
แสดงว่าวันนี้ชีวิตคนเราอยู่หลักร้อยหลักพันแล้วเองเหรอฮะ

เพราะฉะนั้นคือมันไม่ควรแลกกับอะไร

คนพอมีอาวุธอยู่ในมือมันก็ย่ามใจ
รู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ก็จะแบบไม่ค่อยยั้งคิด
เพราะฉะนั้นเวลาบางทีแบบเจอบนท้องถนนเจอรถขับปาดหน้าบ้างอะไรบ้าง
เอาจริงนะคุณผู้ชมปล่อยได้ปล่อย

ว่าทุกคันตอนนี้ขนาดเด็กนักเรียนยังมีปืน

ว่าเขาแข็งแรงเพียงพอ

อืมอ๋อนี่คือผู้โดยสาร อ๋อ ใช่ค่ะ

คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าผู้โดยสารที่ขึ้นไป

แต่ก็ยังดีเครื่องบินเขายังแบบว่ามีความแบบ

อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ถือว่าเป็นวันแรงพอสมควรนะฮะ

แต่เช้าเลยถ้าใครตื่นมาเนี่ยเราเชื่อว่าคงจะได้ยินข่าวนี้กัน

เกี่ยวกับการรายงานไทยรัฐของเราก็เกิดมีการรายงานมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม

เกี่ยวกับเหตุระเบิดซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะ
ภายในโรงงานเก็บฉนวนระเบิดของกองโรงงานวัตถุระเบิดศูนย์อุตสาหกรรมสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกนะฮะ ที่ ถูกที่ตำบลหันตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างที่มิ้นบอกไปเขาเป็นโรงงานผลิตอะไรนะ ช เป็น โรงงานผลิตชนวนระเบิดนะคะ ชนวนระเบิด

ซึ่งอย่างที่บอกค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะฮะ
มีรถดับเพลิงจากหลายพื้นที่เนี่ยเข้าไปภายในโรงงานเก็บฉนวนระเบิด

ขอดูภาพสดสักนิดนึงลูก

โดยรายงานข่าวจากเจ้าหน้าที่นะฮะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระนครศรีอยุธยา
สาเหตุที่เกิดการระเบิดนั้นเกิดจากฉนวนประกอบวัตถุระเบิด

ชนวนประกอบวัตถุระเบิดเนี่ยที่ไม่น่าไม่น่าจะใช้งานแล้ว

ค่ะจากนั้นก็นำออกมาจากตัวอาคารใส่ในหลุมเพื่อรออนุมัติทำลายล้างอยู่
คือเขากำลังจะอนุมัติว่าเอาละมันเป็นของราชการถูกต้องไหมฮะ

อันนี้เขารอการอนุมัติเพื่อทำลายล้าง
แต่ในระหว่างที่รอเนี่ยเกิดระเบิดดังขึ้นมาครับ
สาเหตุน่าจะมาจากความร้อน
ที่เราเริ่มขึ้นมากันเพิ่งจากหนาวมาร้อนเนี่ยนะ

เขาบอกอายุทยาสามสิบกว่าสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอยู่ใช่
ส่วนข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยขอรอสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะ
พันเอกอดิเรศศิรางามเนี่ย
ผู้อำนวยการกองโรงงานวัตถุระเบิดนะฮะ
ศูนย์อุตสาหกรรมสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกเนี่ย
เขาเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย

ได้รับงบประมาณให้ปรับปรุงอาคารเก่าครูอ้วน
ไปฟังเสียงสักนิดนึงไหมฮะ ดีค่ะ เราเชื่อว่ามันเกิดจากกรดกรดไนตริกกับกรดซัลฟูริก ซึ่งเป็นสารตั้งต้น ในการทำชนวน มันเกิด ตามปฏิกิริยา
กรดนะครับมันทำปฏิกิริยาอากาศมันเลยเกิดลุกไหม้ขึ้นมา ทีนี้ไอ้เสียงที่ระเบิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากกรดจำนวนมาก
คือทางโรงงานเขาผลิตชนวนระเบิดถูกต้องไหมครับคุณอ้วนฮะ

เอาละถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงอาคารใหม่แล้ว
เนื่องจากอาคารค่อนข้างจะเก่าอยู่
ปรากฏอาคารนี้เป็นที่เก็บสารเคมี
เก็บสารเคมีในการประกอบชนวนชนวนระเบิด
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมีการขนย้ายสารเคมีบางส่วนออกนอกอาคารด้วยเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คือต้องกำจัดสารเคมีที่ไม่ได้ใช้แล้วในการผลิตเนี่ยออกไปไว้กลางแจ้งก่อน

สองกรดนี้มันเป็นสารตั้งต้น

ทำปฏิกิริยาอากาศอยู่ดีมันก็ต้องยอมรับ
จากเย็นปุ๊บมันร้อนขึ้นมาอย่างกระทันหันพอสมควร
มันประกอบกับอากาศที่ร้อนขึ้นสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ทำให้เกิดการลุกไหม้จนเกิดการระเบิดเกิดขึ้นฮะ
อันนี้มันยุ่นอยู่ที่ว่าคนที่จะต้องมีความรู้นะ
ที่เอาสองอย่างนี้ไปอยู่ใกล้ กันไม่ได้นะคุณดูสิ
คือคำว่าชนวนระเบิดชนวนมันคือตัวจุดให้มันตัวนำให้มันเกิดระเบิดอะค่ะ
เพราะฉะนั้นคือมันคือวัตถุไวไฟและอันตรายแน่อยู่แล้ว
คือพอได้ยินว่ามันที่เก็บเป็นก๊าซใช่ป่ะคะพี่มด

เนี่ยเพราะถ้าจำได้มันมีเหตุการณ์ในต่างประเทศที่แบบไอ้คลังเก็บอะไรอย่างเงี้ยระเบิดทีโอ้โหตายกันแบบน่ากลัวมาก
แต่ขนาดนี้เหตุการณ์คือสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วและอาจจะไม่มีการระเบิดซ้ำ
ชาวบ้านไม่จำเป็นจะต้องอพยพนะฮะเพราะตอนเช้ามีการบอกตอนเที่ยงบอกอาจจะต้องอพยพหรือเปล่า
เบื้องต้นตอนนี้ไม่ต้องอพยพแล้วก็ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยสูงแล้วตอนนี้
ไม่มีการระเบิดซ้ำความปลอดภัยจากการระเบิดซ้ำไม่น่าจะมีแล้ว

เอ้าเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมากันฮะ

เราไปกันอีกหนึ่งข่าวไหวไหมลูกเบ้นเดมอน
ใช่ค่ะเบนท์เดมอนคือจริงต้องบอกว่าประเด็นนี้นะตั้งแต่ที่คุณดิวออกมาเปิดแชทเนี่ย
ก็เป็นเรื่องแบบสองประเด็นสามประเด็นทับซ้อนกันไป

บูลลิเบอร์ตี้วอล์กอเวนทาดอร์วีสอง

ใช่ตอนแรกผู้สื่อข่าวบอกว่าไหนให้ตำรวจเปิดผ้าใบให้ดูหน่อยมันใช่คันเดียวกันมันตรงกันไหมทั้งสีทั้งลายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าปรากฏว่าชื่อผู้ครอบครองรถนะคะพี่มดไม่ใช่ชื่อเบ้นเป็นชื่อบิ๊กน้องชาย

เป็นชื่อของบิ๊กบอกว่าตั้งแต่ซื้อขายมาก็เป็นชื่อบิ๊กตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนโอนแบบถ่ายโอนมือแต่อย่างใด

ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันมีการติดสติ๊กเกอร์เปลี่ยนสงเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้ค่ะนี่นี่คันนี้
เดี๋ยวนี้ มันไม่ต้องพ่นสีมันติดสติ๊กเกอร์ได้เลยไง เขา บอกว่า No
เขาบอกว่าสีที่แท้จริงของรถอะคือสีส้มดำแต่ก่อนหน้านั้นอะมันยังมันยังมีรอยสติกเกอร์ ที่เขาเอาไป wrap อะ
ให้มันเป็นลายเป็นสีที่เห็นในภาพที่หลายคนบอกว่าเอ้ามันคันเดียวกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าในคลิปที่ออกมาเรามีคลิปเทียบแบบ window ไหม

มันคนละอะไรเพราะว่าอันของเขาเขาแต่งใช่ไหมที่มันปีนเนี่ย

มีทั้งแดงมีทั้งเหลืองมีทั้งดำ เหลือง
อย่างเงี้บอกเฮ้ยมันดูยังไงมันใช่คันเดียวกันจริงหรือเปล่า
คือเขาลอกสติ๊กเกอร์ออกให้เป็นเหลือสีจริงแต่ว่าเขาบอกว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะมันมีลายเซ็นอยู่ค่ะ
เป็นลายเซ็นของวาตาลุคาโตะ

คือทนายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยทนายความของเบนนะคะ
ก็เป็นคนส่งมอบรถคันนี้ให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตรวจยึดว่าเป็นของกลางในคดีพนันออนไลน์มาเก๊าแปด
มูลค่าก็คือสี่สิบกว่าล้านนี่ไง

ทีนี้คนก็ถามว่าอ้าวตกลงเบ้นจะมามอบตัวหรือไม่มาหรือยังไงกันแน่
ตอนแรกบอกว่าจะมาเมื่อวานซืนและขอเลื่อนเป็นเมื่อวาน

วันนี้ทนายก็เลยบอกว่าติดต่อมาแล้วว่าจะเป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
มาแน่นอน มามอบตัวแน่นอน เจตนาชัดเจนไม่หลบหนี
คนก็เลยถามถึงว่าแล้วกรณีที่เกิดขึ้นกับคุณดิวล่ะ

ใช่ คือนักข่าวถามเลยว่าแล้วเรื่องที่คุณเบ้นไปทำร้ายร่างกายคุณดิว
ไหนจะแชทที่ออกมาบอกว่าขอโทษนะอ่านตามแชทนะคะ
เขาบอกว่าอย่างมึงต้องเลี้ยงด้วยเท้าใช่ไหมแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าเท้า
ก็จะตีนนั่นแหละ เอออะไรอย่างเงี้ยกูจะเอาปืนไปยิงอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
คนก็ถามว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันยังไงทนายบอกว่า เบ้นไม่ขอตอบโต้ในประเด็นนี้
แต่ข่าวที่นำเสนอออกไป มันก็เกินความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่เขาพูด
ใช้คำนี้แต่นี่นี่แชทจึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะคะอะทีนี้
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็บอกว่า รถคันนี้ตรวจสอบไปแล้ว
ชื่อผู้ครอบครองคือบิ๊กบิ๊กก็คือน้องชายจดทะเบียนเป็นชื่อของบิ๊ก
ตั้งแต่มีการซื้อขายไม่ได้เปลี่ยนมือผู้ถือครอง รถจะเกี่ยวข้องกับพนันไหม
เอาเงินที่ไหนมาซื้อเพราะโอ้โหสี่สิบกว่าล้านคันเดียวในไทย
มีแค่ห้าสิบคันในโลกอย่างเงี้ย คุณเอาเงินตรงไหนมาเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน ค่ะ ค่ะ

บิ๊กเองนะคะก็มอบอำนาจให้ทนายเนี่ย
นำหนังสือมอบรถคันนี้ให้ตำรวจตรวจสอบ
ตำรวจก็จะไปสอบเส้นทางการเงินของเบ้นทั้งหมด
สัมพันธ์กับรถคันนี้อย่างไร

ทีนี้หลายคนเขาก็หายคล่องใจแล้วหลังจากที่เห็นลายเซ็น
เพราะตอนแรกเขาบอกว่าเอามาย้อมแมวเปล่า

แต่ก็โอเคมันมีลายเซ็นยืนยันว่าก็น่าจะเป็นคันจริงนั่นแหละ
มีรายงานบอกว่ารถคันนี้ถูกนำมาจากโกดังที่ย่านราชพฤกษ์นะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการทำบันทึกและส่งมอบคืนรถของกลางให้ไปเก็บรักษา
เพราะเป็นทรัพย์สินที่มูลค่าสูงก็จะเอาไปเก็บรักษาที่อู่รถ
เงื่อนไขคือห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายรถไปที่อื่นเด็ดขาด
กว่าเรื่องของคดีจะเสร็จสิ้นนะคะ
ก็ต้องรอสิบหกกุมภาพันธ์นี้แหละที่เบ้นจะกลับมา
ตอนนี้ความคืบหน้าน่าจะอยู่ทางฝั่งเบนแล้วล่ะเพราะ
จะมาให้คำตอบว่าไงเพราะตอนนี้เราฟังจากดิว
ใช่มินว่ามินว่าคุณดิวน่าจะเปิดออกมาหมดแล้วอะ
พี่น้องสี่คนอะมีเบ้นคนเดียวที่ตอนนี้ต้องต้องต้องมาพบตำรวจ ใช่ค่ะ

อันนี้ตำรวจก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ไหน
ก็ยังไม่ได้มีการมา พูดคุย
มกราคมก็เลยยังไม่รู้ว่ากลับมาไม่กลับมาแล้ว

ถ้าตำรวจจะเรียกคือเรียกมาสอบในฐานะพยานเฉย

นี่แหละก็รอสิบหกกุมภาพันธ์

ก็ทนายยืนยันว่ากลับมาแน่นอน สิบหก กุมภาพันธ์นี้

ก็วันพฤหัสพฤหัสหน้า

เพราะว่าถ้าสมมุติเขาบอกไปนับจากวีซ่าคนที่ไปอยู่ฮ่องกงเนี่ย

ก็ต้องออกเดินทางออกนอกประเทศอยู่แล้วล่ะ

ขอมอบตัวก็ได้เพราะว่าคุณถูกออกหมายจับแล้ว

แต่เขาก็เขาแค่อยากจะยืนยันเจตจำนงว่าไม่ได้จะหนี

ใช่ค่ะมาบอกว่าเออเขาจะแบบมามอบตัวนะ

นี่คุณชูวิทย์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามาแล้วมาแล้ว
เขาบอกนาลีพิฆาต คุณชูวิทย์ก็ใช้คำนี้เลยนะ ใช่ ใช่
มาเก้าแปดแปดแปดนี่นารีพิฆาต ไม่ได้เกิดจากตำรวจแต่อย่างใด
อืมปรากฏว่าเขาแฉอีกคิดว่าน่าจะจบกับสี่บอใช่ไหม
เอาพลังมาจากไหนอะ คุณนายพล สดวันนี้เลยนะ
คุณดูสิ เนี่ย สนิทกับสารวัตรซอโซ่หรือซัวเนี่ยแหละ
เป็นผู้บริหารในเครือของสารวัตรซอโซ่ สารวัตรซอโซ่
ปัจจุบันเนี่ยสังกัดสตชประจำกองโยธาธิการบอกชื่อเลยดีกว่า
ไหม นายพลจอเคยสังกัดตำรวจไซเบอร์ อืม แต่เขาบอกว่า
นายพลจอเนี่ยจริงๆก็มีความสนิทกับคนที่ชื่อไมค์ที่เป็น
คน ทางฝั่งมาเก้าแปดแปดแปดด้วยเหมือนกัน คือเรื่องของเรื่อง
วันนี้คุณชูวิทย์โอ้โหคุณชูวิทย์นี่แบบ ตอนนี้แกแบบเล่นเล่น
ไม่ปล่อยจริงจริงใช่บางคนถามว่าถ้าสมมุติอย่างเงี้ยคุณ
ชูวิทย์ออกมาแฉนู่นแฉเตรียมลงการเมืองหรือเปล่าซึ่ง
แกบอกว่าแกไม่ลง เพราะครั้งหนึ่งคุณจำได้ไหมฮะ ไม่ลงแล้ว
คุณชูวิทย์ตอนออกมาแฉเขาเคยแบบเกือบเป็นผู้ว่านะ
ก็ลงผู้ว่ากทม เบอร์ ห้า มิ้นจำได้ แล้ว ลงส ส ลงสสแกก็ได้เข้า
สภานะ ใช่ใช่ใช่พักเออตอนนั้นพรรค รู้สึกเป็นอิสระ
หรือเปล่า ตอนนั้นน่ะแกลงอะ เราน่าจะเป็น เออรักประเทศไทย
ช่วงนั้นเราเป็นคนรุ่นใหม่สมัยตอนที่แกลงตอนนั้นเราเป็น
คนรุ่นใหม่ตอนนั้นคนรุ่นใหม่ไปกาคุณชูวิทย์จนน่าตก
ใจนะฮะ ใช่ มันเป็นกระแสใหม่ ก็เป็นคนมา เป็นกระแสเลย
คุณชูวิทย์เนี่ยคนไป เนาะวัน คนกล้าฟาดกล้าฟันอะไรอย่างเงี้ย
ฟาดอย่างเงี้ยเตรียมลงการเมืองหรือเปล่าแกบอกอ๋อไม่ลง
แล้วพอแล้วเหนื่อยแต่แกจะทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ
แต่แกไม่หยุดเลยนะฮะในแต่ละวันเนี่ยต้องไม่หยุดจริง
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
เปิดเผยถึงกรณีสั่งเด้งฟ้าผ่านะฮะพันธุ์ตำรวจโทสวัสดิ์บุษกุล
สารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการสังกัดฝ่ายกองโยธาธิการสำนักส่งกำลังบำรุง
หรือสารวัตรสัวนะครับออกจากราชการเนี่ยหลังจากเปิดโพยเว็บพนันออนไลน์ชื่อดัง
ว่าพันตำรวจโทสวัสดิ์เนี่ยมีเบื้องหลังหลายอย่างและไม่ใช่เพิ่งเติบโตในเส้นทางตำรวจเร็วนี้ ค่ะ
จากการสอบสวนข้อมูลที่พบว่า พันตำรวจโทวัศวัฒน์ใช่ไหมฮะ วัศวัฒน์เนี่ยนะฮะ
เคยมีการจัดตั้งมูลนิธิหรือเครือข่ายต่างบางหน้า
เขาบอกตอนนั้นทำธุรกิจสีเทามีความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานรวมถึงอดีตผู้บัญชาการที่รับผิดชอบ
ดูแลองค์กรด้านไซเบอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยตัวย่อผู้บัญชาการคนดังกล่าวคือ คือ
นายพลจอจาน เนี่ยอืม นายพลจอจาน มีชื่อจริง
ตัวย่อกอไก่ มีชื่อจริงตัวย่อแสดงว่าจอจานชื่อเล่นถูกไหม
จอจานเป็นชื่อเล่น อุ้ย เนี่ย ไหน ไม่ไม่คิดก่อน
ไม่เขียน ไม่ใช่ข่าวบันเทิงแม่ไม่ต้องเขียน ไม่เขียน
ยืนยันว่าผู้บัญชาการคนดังกล่าวเนี่ยมีการเรียกรับผลประโยชน์เกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันออนไลน์และมีความสัมพันธ์
เชิงการทำธุรกิจกับพันตำรวจโทวัศวรรษร่วมกัน
แม้แต่ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยนะฮะจะมีคำสั่งเด้ง

แต่ตำรวจควรตั้งข้อเก่าหาในคดีอาญาด้วย

โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะมีการส่งข้อมูลต่าง

ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ต่อคดีนี้
เขาก็ลุยจริงกันนะคุณชูวิทย์นะ
เครือข่ายเนี้ยทำเอามาเก้าแปดแปด
แปด เล็กไปเลย เพราะอันนี้ยิ่งใหญ่กว่ามาก
ซึ่งทางวันนี้พลตำรวจโทจิรพบภูริเดชเนี่ยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย

ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการอย่างตำรวจ
อาจจะเป็นแหล่งบ่มเพาะอาชญากร

แม้แต่พรรคประชาธิปัตย์
มาทำการเมืองอาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่า
อันนี้คือคุณชูวิทย์พูดไว้เดี๋ยวนะประเด็น
ถ้าพูดประเด็นเรื่องรับเงินจากในทุนที่มีคดีนี่

อ๋อเหรอพักอะไรเขียนสิลูก เขียนให้พี่ดูหน่อย พี่

ชาชนกลัวแล้วนะวันนี้ นายพลมีตั้งกี่คน

คนเยอะมากนะ ก็นายพลเยอะมากหมายความว่าระดับนายพลยังยังมีนิสัย

ต่อไปคือตั้งดงตั้งด่านอีก
คือเอาจริงมินว่าเรื่องนี้ประชาชนอะ เจอมานานจนชินแล้ว
เพียงแต่ว่าเสียงที่เขาพูดอะมันมันไม่เคยไปถึงมันมันไม่เคยได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
แต่พอครั้งนี้มันไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นกระแสหรือว่าเป็นอะไรนะใช่
พี่ว่ามันเป็นกระแส ตอนเนี้ยกระแสตอนนี้คือปราบปรามเว็บถูกต้องไหมครับ ถูกป่ะคะ
ขณะที่ปราบปรามเว็บในก่อนหน้านี้กระแสคือยาบ้า วันนี้ปราบปรามเว็บปุ๊บยาบ้าเงียบ ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมาติดตามเพราะมันเด็ดกว่ามันสดกว่ามันมันเนี่ยสดใหม่ให้เยอะกว่า
ไม่แล้วมันเหมือนคนกล้าที่จะออกมาพูดมากขึ้นเพราะรู้ว่าพูดแล้วมีคนได้ยิน
ว่าจริงแล้วนะเคสดาราไต้หวันนั่นน่ะตัวจุดกระแสเลย
ไม่จริงจริงเหรอพี่ว่าเคสจริงคือผับวิบวับ

ถ้าไม่มีวิบวับไม่มีเครือข่ายทุนจีน

ถูกหลังจากแบบว่าตอนแรกเนี่ยเครือข่ายทุนจีน
เหมือนเคาะซ้ำกรรมซัดน่ะ ไปเจอดาราไต้หวันอีก

หรือเรามองอีกมุมว่าที่จริงคือไปเปิดตรงไหนก็เจอ
หรือเปล่าพี่ว่าใช่เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่า
การพนันออนไลน์เราเล่นออนไลน์อยู่เราเล่นติ๊กต๊อกเราเล่น
มันก็มีโฆษณาเข้ามาของครูอ้วนเคยเห็นไหมเข้ามาไหม
มิจฉาชีพก็มาพร้อมกันถูกไหม ใช่ใช่ใช่
สักพักต่อจากคอร์เซ็นเตอร์ มันมีผับวิบวับเข้ามา ใช่ไหมมันก็ไหลไปเรื่อยๆ อ่าจริงจริงจริง
เอาง่ายถ้าสมมุติจะพูดจริงคือมันการล้างบางหรือเปล่า
มันก็เป็นช่วงของโซเชียลด้วย ที่ทุกคนจะสามารถสื่อสารสิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกอะผ่านโซเชียลออกมาได้อีกกระแสหนึ่งใช่ไหม

มันก็ดูว่ามันมีน้ำหนัก

มีแต่คนเอาข้อมูลมาโยนให้

พลตำรวจระดับในพลแล้วก็ต้องมีอีกหลายกรุ๊ป

พนันยาค้ามนุษย์
มันเป็นวงกลมกันอยู่คือมันมันเหมือนมันมาเป็นแพ็คอะ
พอมันเปิดมันก็ต้องลอกออกหมดทั้งแพ็คเหมือนกัน
แล้วคิดว่ามันจะสาวไปกี่สายบ้างอะ ว่าไปแล้วละคร

ประเทศไทยจะต้องมีคาซิโนถูกต้องตามกฎหมายเหรอ หรือ

แต่แบบทุกอย่างต้องควบคุม ถ้าเปิดเสรีหลายคน
ใช่ หรือว่าบางกระแสที่พูดออกมาบอกว่าจะต้อง
โละตำรวจทั้งหมดหรือเปล่า โอ้นั่น ยากค่ะ โอ้
คำว่าปฏิรูปตำรวจอะเหมือนคนพูดกันมา หลายยุคสมัยแล้วเหมือนกันนะคะซึ่งตำรวจจะพูดกัอืมใช่
เองนี่แหละเนาะใช่ไหมปฏิรูปตำรวจใด
จริงตำรวจน้ำดีก็มีอยู่เยอะ

ที่เราได้อ่านแล้วกันนะคะ อ่าก็จะเป็นแบบยศเล็กยศน้ จากที่เราได้เป็นคนเล่า
บ้าง เพราะเมื่อก่อนนางทำงานทำรายการกับชูวิทย์ไง นางทำทั้งหมดกี่ปี ใช่ใช่
ลูก ปีเกือบสองปีมั้งคะหนูก็โดนฟ้องแบบคุณชูวิทย์
เหนื่อยเนอะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ขอไปเที่ยวหน่อยนะลูก

หนูจัดรายการพี่ฝากรายการไว้ด้วยนะลูก

โถ ไม่ไม่ได้ขึ้นศาลเหรอ?
นั่นแหละค่ะ
เคมาฟังเรื่องหวานแหววกันบ้างดีไหมคะคุณ
หลังจากที่มีเรื่องเครียดมานะคะ
เพราะนี่ก็กำลังจะใกล้ในวันวาเลนไทน์แล้วนะ

มีชายหนุ่มที่สัญญากันไว้จำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าเดินเท้า เออ

แล้วก็บอกว่าขอพิสูจน์รักแท้
แล้วก็จะไปขอสาวแต่งงานในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
นายสุเทพพร้อมจิตค่ะหรือคุณแมว
อายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ เป็นชาวนครนายก
ต้องการพิสูจน์รักแท้ด้วยการเดินเท้าจากจังหวัดนครนายก

ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
เพื่อไปสู่ขอนางสาวธนภาเขียวอ่อน
อายุ ห้าสิบหก ปีเช่นกันนะคะ เป็นชาวทุ่งว่า
จังหวัดสตูลให้ทันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเดินทางมาถึงไหนแล้วนะ
ต้องมาดูเลยนะคะตลอดสองทางเลยนะ
ข้างทางของการเดินเข้าสู่ตัวเมืองตรังค่ะคุณ

ชาวบ้านที่ทราบนะคะได้นำข้าวปลาอาหารผลไม้
มามอบให้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ
คุณนิวัฒน์ท่องวิถีค่ะ
ได้บอกว่าคอยขับรถซาเล้งบรรทุกสัมภาระตามมาติดๆเลย
ระยะทางทั้งสิ้นรวม หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โอ้โห

เชื่อได้ว่าในนั้นคงจะต้องมี ชุดเจ้าบ่าวใส่อยู่ด้วยนะ พิสูจน์รักแท้

อีกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรก็จะได้เจอนาคว่าที่เจ้าสาวแล้ว
ขอฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ

หลังจากเจอสาวสวยหลายจังหวัดที่ผ่านมา
มีวอกแวกบ้างไหม
คุณสุเทพตอบบอกว่าไม่มีวอกแวกแน่นอ
อืมคือแบบรักเดียวใจเดียว

แล้วคือพอเขาสั่งซื้อของไปก็มีการคุยกันเออสินค้าเป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอบกลับมาแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาเรื่อยๆจนเหมือนแบบ เริ่มจีบกัน ค่ะ ใช่

แล้วตอนที่เขาจะเดิมเนี่ยคือฝ่ายหญิงเหมือนแบบ
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้กะเอาจริงก็พูดพูดแบบ

เดินมาสิ ก็เดินมาหาสิเดินเท้ามาหาสิอะไรอย่างเงี้ย

ฝ่ายหญิงเลยบอกว่าก็ถ้าพี่เขามาถึงบ้านจริงก็แต่งแหละค่ะ

เหมือนคบกันผ่านทางแบบโซเชียลแบบ

ตูมไปนะมีคนมาขอวาร์ปทำไมนะคะหนู ขอวาร์ปเจ้าของร้านเต็มไปหมดเลยค่ะไหนเจ้าของร้านช่วยออกหน้ากล้องอีก
ต้นไม้ลงไปเองนะลูก เอ้าว่ากันไปพอดีเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยเนาะเด็กวัยรุ่นมาปลูกต้น
ไม้กันหมดเลยเดี๋ยวนี้ นะฮะเอ้าอีกหนึ่งเรื่องวันนี้คือเรื่องของ จริงค่ะ
แม่แตงโม จริง ๆ แล้วเร็วเนาะเวลา แตงโมเนี่ยจะจากไปครบหนึ่งปีแล้วสำหรับแตงโมภัทรธิดาเนี่ย จากตอน หนึ่งปี
เนี้ยเบื้องต้นเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดจากอุบัติเหตุถูกต้องไหมฮะเรื่องราวแตงโมที่ผ่านมาเนี่ยตลอดทั้งปีเป็น
โมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศณตอนนี้คืออุบัติเหตุพลัดตกเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิต วันที่ยี่สิบ

ล้ถึงครบหนึ่งปีแล้ว โดยทางเพจคดีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมเนี่ยได้แจ้ง
กิจกรรมครบหนึ่งปี
ถึงแตงโมนะฮะที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ยในอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ล่าสุดแม่เนี่ย แม่พนิดานะฮะสิริยุทธโยธินเนี่ยแม่ของแตงโมเขา
มาประกาศบอกนี่แม่เนี่ยทำใจไม่ค่อยได้ แม่เนี่ยทำใจไม่ได้เลย งดได้ไหม งดจัดกิจกรรมได้ไหม ของงดจัดกิจกรรมถึงลูกสาวได้ไหม ยังทำใจไม่ได้ที่ลูก ค่ะ อืม ยังทำใจไม่ได้
จากไป โอ้ยพี่มดขำเหรอ อ๋อสะอึกขอโทษค่ะเปล่าพี่สะอึก นะฮะหากจะทำเนี่ยขอทำเงียบๆภายในครอบครัวแล้วกัน แถมยังบอกว่าจะไม่ไปนะจะไม่ไปนะถ้าสมมติเขาจะจัดกันนะเพราะว่า แม่คงไม่มีสิทธิ์ ค่ะ

แต่แม่เขาพูดออกตัวเลยว่าเขาไม่ไปร่วมนะงานที่แฟนคลับจัด
ขึ้นเนี่ยซึ่งแตงโมเนี่ยอย่างแรกคือนับถือศาสนาคริสต์ การจัดพิธีแบบพุทธศาสนาดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วยิ่งพอใกล้ครบหนึ่งปีที่ลูก
จากไปก็ยิ่งคิดถึงลูกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อยากให้

ใครนะอาจารยิ่งศักดิ์ถามว่าไงนะแม่แม่กลัวผีแตงโมเหรอวะอาจารยิ่งศักดิ์
ลูกสาวมาหาแต่ไม่เห็นจะมาเลยแม่บอก เอ้า เอ๊ะมิ้นทำอะไรคะ ทำไมคะ ไม่ใช่คือหนู คือหมายถึงว่า แม่ส่งดอกไม้ให้แม่ไหมล่ะ สั่งดอกไม้ส่งมาให้แม่ไหมล่ะ นี่มีคนโทรมาสั่งดอกไม้เต็มเลยนะ
เนี่ย จริง เออมันสวยจริง ก็แต่ว่าถ้าแฟนคลับจะจัดการแม่ก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหม แต่แม่ไม่ไปร่วมแม่ก็ชัดเจนว่าเขาทำใจไม่ได้ ยิ่งใกล้ๆครบหนึ่งปีเนี่ยแม่เขายิ่งเศร้า อืม ไม่แต่ก็
ถามอะไรคะ ไม่ไม่มีแค่กันจะบอกว่าเอาจริงๆคือจะพูดว่าไงล่ะภาพที่เราเห็นน่ะ กับข้างในใจเขาเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ อาจจะไม่รู้ก็ได้ นะคือเขาอาจจะแสดงออกมาแบบ จริงๆ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้
หัวเราะค่ะ หัวเราะทำไมคะ จ๊ะ เขาเขาอาจจะแสดงออกมาแบบนั้นเพื่อให้เขา
สามารถใช้ชีวิตและเข้มแข็งอยู่ต่อไปได้ก็ได้ แต่แม่จะไปเอาอีกเดือนละสามหมื่นห้าหมื่นเขาไม่ให้
เพราะแม่เซ็นสัญญาหน้าศาลไปแล้ว ไม่ อะ อ้วนยิ้มไม่
คนรักเสียงเพลงเหมือนกันอยากร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมคะร้องเพลงคู่ไหม ร้องเพลงคู่ไหมคะแม่ ไม่หรอกค่ะ

ถ้าสมมุติพูดจริงนะแม่ก็เป็นคนตรงดีนะ
ตรงค่ะ คิดอะไรเอ้าไม่ต้อง

ที่นางโดนทัวร์ลงโดนนู่นโดนเรียกว่า

มา อะอย่างนี้ถือว่าคนตรง ใช่ใช่ใช่
จริง ก็คือว่าทนไม่ได้

เพราะว่าเพราะว่านั่นคือลูกสาวเขา

คือด้วยเรื่องราวที่ออกมา
ด้วยการตกลงที่ครั้งที่หนึ่งแบบอย่างหนึ่ง
ครั้งที่สองแบบนึงอะไรอย่างเงี้มันก็เลยทำให้

มันเลยสับสนว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย

นว่าประเด็นนี้มันอาจจะต้องแยก
คือหมายถึงว่าประเด็นความสัมพันธ์แม่ลูก
ก็เรื่องหนึ่งประเด็นความต้องการของแม่
ก็อีกเรื่องหนึ่งประเด็นสิทธิ์ของแม่

เอาเป็นว่าแม่ให้แฟนคลับจัดได้แม่ไม่ไปเท่านั้นเอง

แต่ไอ้ห้ามเขาจัดคงไม่มีสิทธิ์ห้ามเขาจัดอยู่แล้ว
ถูกต้องไหม ล่ะ แต่ตัวเราเองจะไปไม่ไป ใช่ ใช่

เอาดูเรื่องของที่ตุรเคียกันหน่อยดีไหมคะ

คือจริงแล้วเขาเปลี่ยนชื่อเขาอย่างเป็นทางการ
แล้วว่าเป็นสาธารณรัฐตุรเคีย

คือไม่ค่ะคือจริงตามหลักการอ่านของภาษาเขาอะค่ะ

แต่ว่าทางสาธารณตุรเกีย

ภาษาอังกฤษที่แปลว่าไก่งวงด้วย

แต่ความช่วยเหลือจากทั่วโลก

ทุกคนอาจจะจำได้มากกว่าเนาะ

ซึ่งซึ่งก็ที่เป็นประเทศที่ตุรกีแล้วนะคะ

เทียบเท่าเวลาบ้านเราก็คือตอนเที่ยงตรงนะคะ

ไปพร้อมกับทีมกู้ภัยสาธารณรัฐประชาชนจีน

ที่นำทีมงานไทยมาเขาก็กล่าวขอบคุณ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณทีมงานด้วย

คือทั่วโลกอะค่ะบินไปช่วยเหลือแล้วก็
ทีมจะไปรวมอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็จะมีการไปแจกจ่ายภารกิจกันทุกเช้า
ว่าทีมไหนไปจุดไหนทำภารกิจอะไร
อย่างตอนนั้นทีมของไทยไปมีทั้งกู้ภัยแล้วก็พยาบาล
ก็จะมีทั้งที่ส่วนออกไปช่วยกู้ภัยแล้วก็ส่วนพยาบาลที่คอยดูอยู่รอบ
สำหรับช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็ทหารหรือว่าชาวบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าก็ไปจากทั่วโลก
เขาบอกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงที่ผ่านมาช่วยผู้รอดชีวิตมาได้ หก คน

ช่วยได้หก สี่วันกว่าจะหกคน
และหลายคนน่าจะเห็นภาพที่มีแบบพี่น้องเด็กสองคนที่ติดอยู่ใต้บ้าน

มีคนคนหนึ่งคือ เด็กน้อยเด็กคลอดอะครูอ้วนได้เห็นไหม ไม่ได้เห็น
คือคลอดออกมาแบบสายสดือยังติดอยู่กับแม่
ไม่รู้จักว่าพี่น้องเขาเป็นใคร โอ้เบบี

เห็นบอกว่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่า

มันก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
โดยเฉพาะตอนนี้ในซีเรียน่าจะยังไม่ค่อย

ซีเรียตอนนี้ ใช่ใช่ซีเรีย เข้าไปไม่ได้

แต่ของเขามันคือกลางฤดูหนาวเลย
แล้วคือบ้านไม่มีไฟฟ้าไม่มี
คือมันหนาวมากอะค่ะทางแถบนั้น
เขาก็ต้องอยู่กันแบบโหตามมีตามเกิดจริงเลย
ตอนนี้ก็เลยทางความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม

ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ

ที่จอดรถซุปเปอร์มาร์เก็ตมัศยิตข้างถนน

ขอให้ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปในอีกนาทีข้างหน้า

จะข้ามเข้าไปที่ซีเรียนะคะ
แล้วก็อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งค่ะตอนนี้
นี่คือกู้ภัยที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็แข่งกับสภาพอากาศด้วย
คือหนาวต่ำกว่าจุดเยือกแข็งแต่ก็ต้องพยายามที่จะค้นหาผู้รอดชีวิต ต่อไป ต้องช่วยเหลือ
แล้วก็เนี่ยค่ะเด็กชายวัยสองขวบที่ถูกทีมกู้ภัยโรมาเนียและโปแลนดหยิบออกมา
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ไปค่ะแม่ โอ้โหสงสารน้องโอ้ ชีวิตแบบว่า มาริโอเป็นแบบดาราที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบ
อะไรก็ได้ ง่ายๆแบบ คือวันหยุดก็คือวันหยุด นึกออกป่ะ ใช่ น่ารัก ค่ะ
ไปซื้อของเล่นของเล่นอะไรของเขาอะเขาจะเป็นอย่างนั้นอะปรากฏว่าวันนี้ อืมมีความสุข
ในคลิปติ๊กต๊อก เขาก็เอาคลิปมาริโอมานะฮะว่า ตอนเนี้ยทำไมมาริโอเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนเดิมเลยไม่ รักษาหุ่นเลยเห็ นคลิปใน ติ๊กต็อก ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับเอามาลงหน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนาถูถ้ามาริโอไม่หล่อแล้วใครจะหล่อวะ
เนาะ นะดูทรงเป็นคนอ้วนง่ายเขาเป็นลูกครึ่ง คนอ้วนง่ายด้วย
พร้อมบอกแต่ว่าลดหน่อยเถอะออกกล้องจะได้ดูดีแอนทองก็บอกประจำ
แต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่ เขาก็ ตอนที่เขาเล่นเรื่องของพี่แอน
เขาลดมากเขาไม่กินขนมจุ่มจิ๋มเลยนะเพราะเขาเหมือนดาราเขาเนาะ
รู้ว่ามุมกล้องหน่อยตัวเองหล่อทุกวันนี้เห็นกล้องเนี่ยคนไปเจอหนู
ทำไมตัวจริงตัวเล็กจริงตัวหน้าบางคนหน้าแม่มดอะนี่กล้องรัก
กล้องฟ้าประธาน ไม่ใช่หมอค่ะหมอหมอค่ะหมอทำทั้งวันทั้งคืนค่ะ
เพราะว่าดาราเขาจะรู้มุมตัวเองว่าถ้าเกิดเขาออกมานิดนึงอะ
อย่างพี่นงพี่นุ่นหรือพี่แอฟอย่างนี้เขาอ้วนออกมานิดเขาก็รู้ตัวแล้ว
ไม่แต่นี่คือเอานางทำงานตลอดบางช่วงอะถ้าสมมุติก่อนเข้าละครอย่างเงี้ย
พวกนี้เขาทำอันนี้พูดจริงไม่ได้เข้าข้างดารานะ พวกเขาอะ ค่ะ
ปล่อยปล่อยตัวสักเดือนสองเดือนก่อนจะละครปุ๊บพวกมันทำกันแป๊บเดียวลงเลยนะ
ก็คือออกกำลังกายคุมอาหารคือคุมอาหารอะไรของเขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาหลอกเขาเองได้
โอ้เขาหน้าหล่อมากฟ้าประธานมาก โอ้หน้าเขา หล่อมากอืม ไมโอ จริง
แจ็คสารแหน่เนาะมาริโอนิสัยดีน่ารักครับพี่อย่ายุ่งดีกว่าครับ
คืออะไรรู้ไหมฟังเพลงใหม่ผมด้วยครับ อ่า แจ็คแจ็ค แค่นั้นแหละ รู้ว่าออกเพลงใหม่ อย่าออกเลย เพราะมันคือ
ภาระสังคม มันคือภาระวงการบันเทิง เอาเขาร้องเพลงเพราะนะแจ๊ก จริง ใช่แต่อย่าชวน ใช่ไหม มันมีพรสวรรค์
คุย โอ้ไม่นี่หรอกมั้งแต่ก็สงสารน้องว่าแต่เขาคงไม่เครียดหรอกมั้ง
เขารู้ตัวเขาว่าเป็นยังไงเอามาดูถึงเรื่องของอีกคู่หนึ่งนะคะคุณขา
น้องโบกับอาเล็กอืมนี่สองปีนะคะ รักกันมาหวานจนน่าอิจฉาเลย
เขาบอกว่ารักกันมาสองปีดีกรีความข้างรักนี่ไม่มีแผ่วเลยนะคะ

ตอนนี้หวานเวอร์จนหลายๆคนอิจฉาเลย
จริงๆก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะ
แค่บอกว่าหาเวลามาเจอกันบ้าง มาทานข้าวด้วยกันบ้าง
บอกอเล็กว่า เออ เจอกันบ้างนะเออเขาดูเท่ๆกันดีนะ
ส่วนเรื่องของขวัญก็ไม่มีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนปฏิบัติ
และเราก็รู้สึกว่าการที่เขาจะให้มันจะเป็นบุญคุณ
แต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าหรอกนะ
ให้เรามาเจอกันแล้วก็กลับมายืนยันบอกว่า
เพราะว่าหวั่นว่าเดี๋ยวจะเลิกกัน

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะความเชื่อแบบถ้าเป็นแฟนทำงานด้วยกัน

เราเรารู้สึกว่าโควิดอะแป๊บเดียวไหมล่ะ

หัวหน้าฮงมาเมืองไทยจ้า
คิมซอนโฮเขามีนัดพบปะแฟนคลับของเขา
ประเทศไทยของเรา สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้

ในลุคแบบว่าเรียบง่ายหล่อคลีน

นี่หัวหน้าโฮมของโฮมทาวน์ชาชา
ถึงเมืองไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

แฟนคลับก็ให้การต้อนรับกันแบบอบอุ่นสุด
แฟนคลับเขาคือซอนโฮฮาดาไทยเนอะเออ

แล้วเขาก็ลงจากรถมารับช่อดอกไม้

บอกว่าหัวหน้าคงน่ารักกับแฟนคลับเสมอเลย

แม่ชูก้า บี ที เอส อยู่มาเมืองไทย

คนไทยอยากไปเกาหลีดาราเกาหลีมาไทย

ดาราเกาหลีมาที่เมืองไทยเออดีเราแลกเปลี่ยนกันเนอะ
นะไม่ไม่ขาดดุลซึ่งกันและกัน เออ

ดอกไม้จริงของสวนไงคะ อ๋อเหรอนั่นคือ

ดอกสวยมากนี่สวยอันนี้สดมากเลยนะ
ดอกอันนี้สวยข้างเนี้ยสีชมพูอะ
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเออนะสวยแบบ Love you นะคะ
เบรกเนอะก่อนเลิฟยูอะเนาะเบรกก่อน

โชว์หุ่นล่าสุดถึงขนาดว่าสาวๆ บางคนบอกว่า
เกิดอีกกี่ชาติจะได้หุ่นแบบนี้
คุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ เจนนี่
อารพาธณป้อมเพชร นะคะ ดูสิคะ คุณ คะ ใช่ โอ้ ย ต้อง มีแฟนเป็น เทรนเนอร์ด้วย เนาะ ลีนจน

โพสท่าหันท่าสวยหันซ้ายหันขวา

ดูซิเป็น หุ่นที่ทุกคนอยากได้แล้วไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แบบนี้ อันนี้แบบ
คุณทำยังไงคะคุณเจนี
สุดยอดมากมากค่ะ โอ้โห
ยอมเขาจริงจริงเป็นเป็นคุณแม่ที่หุ่นแบบเออ
แต่ลีนแบบว่าไม่เหลือไม่เหลือไขมันแล้วนะ
ไปหน้าหนาวคือห่มผ้าสามชั้นจริงนะคะ จริง

เกี่ยวกับว่าสามีไปมีก้งไปมีกิ๊ก

เกี่ยวกับกระแสข่าวหรือที่ถูกโยงว่า
สามีเนี่ยมีบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ย

ก็หายไปแล้วไงพอได้ทราบข่าวเนี่ยนางรู้สึกไง

ชมไม่ได้มีไม่มีใครชอบ

ถูกไหมใครจะมาชอบให้เรื่องครอบครัวเขาไม่ชอบหรอก

เราให้คุณค่าเนอะ

สำหรับเราอะคงไม่ถึงกับว่า
จ้าอะไรก็ได้

ขอคงไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น
ชมเชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็คงไม่ชอบ

แต่ไม่ได้คุยในเชิงลักษณะว่ามันเป็นใคร

แปลกไหมที่ทำไมคนก็ถึงมาโยงถึงครอบครัวนาง

ขอใช้คำว่าผิดหวังมากกว่าค่ะ

โดยที่เราก็ไม่เคยรังแก่ใคร

น้องแทนธนัชชาก็เป็นนางเอกช่องวันเนี่ย
ที่เขาทำงานนะฮะทำงาน

เพราะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ต้องไปเคลียร์อะไร

รู้เหตุผลของมันอยู่แล้วว่ามันอะไรเป็นอะไร

ถ้าจะบอกว่าเดือดร้อนก็คงต้องเดือดร้อนกันทุกคน

บอกเลยว่าลึกเวอร์ โปรโมทตรงนี้ก็ได้เหรอ?

ไม่เตรียมนะคะถามจริงตอบจริงค่ะ

โอเค วันจันทร์ วันจันทร์

ไปกันก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา